พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเส้นทางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ระยะเวลายาวนานนับ สิบ ปีนี้จะแบ่งเป็น สาม ช่วงเวลาสำคัญด้วยกันที่โรลส์รอยซ์นั้นมีส่วนเกี่ยวข้อง
ย้อนกลับไปในช่วงแรกนะครับ เรื่องนี้ก็จะเกี่ยวข้องพัวพันกับทั้งอดีตดีๆการบินไทย
คณะกรรมการที่พ้นวาระไปแล้วรวมทั้งมีชื่อนายทหารเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับที่ปรากฏอยู่ณขณะนี้นะครับบนวอลนี้ปี
ในยุครัฐบาลรอสชก็จะปรากฏชื่อของทั้งนายทหารรวมทั้งคณะกรรมการ
รวมถึงดีๆการบินไทยที่สำคัญสำคัญและที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า
บุคคลที่เกี่ยวข้องในภาคการเมืองก็มีด้วยนะครับโดยเฉพาะกระทรวงคมนาคม
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในหน้านี้พร้อมๆกันครับ
ยุคนั้นก็มีพลอากาศเอกเกษตรโรจนนินผู้บัญชาการทหารอากาศ
เป็นประธานคณะกรรมการบริษัทหรือว่าเป็นประธานบอร์ด
พลอากาศเอกวีระกิจจาธรเป็นกรรมการผู้อำนวยการใหญ่
หรือดีดีการบินไทย ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ได้แก่นายนุกูลประจวบเหมาะและนายบรรหารศิลปะอาชานะครับ
การจ่ายสินบนครั้งที่ สอง ครับ ปี
ล็อตสองคาบเกี่ยวถึงสามรัฐบาลทั้งรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์
พรรคชาติไทยและพรรคความหวังใหม่นะครับ
รายชื่อของกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของการบินไทยในยุคนั้นอดีตดีๆการบินไทย
รวมถึงประธานบอร์ดกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ในยุคต่อมา
ประธานบอร์ดยุคต่อมารัฐมนตรีคมนาคมในยุคต่อมา
ก็ดังที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอณขณะนี้นะครับ
โดยมีนายฉัตรชัยบุญยอนันต์เป็นดีดีการบินไทย
พลอากาศเอกกันพิมานทิพย์เป็นประธานบอร์ดในปี สองห้า
ส่วนปี สองห้าสามหก ถึง สองห้าสี่สาม นะครับ มีนายธรรมนูญหวังหลีเป็นดีดีการบินไทย
พลอากาศเอกหม่อมราชวงศ์สิริพงษ์ทองใหญ่เป็นประธานบอร์ดครับ
สำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมช่วงนั้นมีมากถึง หก คน
เนื่องจากว่ามีถึงสามรัฐบาลผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาบริหารก็ไล่มานะครับ
ตั้งแต่นายนุกูลประจวบเหมาะ พันเอกวินัยสมพงศ์นายวิชิตสุรพงษ์ชัย
นายวันมูฮัมหมัดนอมทา นายสุวลิปตพัลลภ และนายสุเทพเทือกสุบรรณ
เป็นยุคของนายกนกอภิรดีนั่งตำแหน่งดีๆการบินไทย
ขณะที่ประธานบอร์ดเป็นนายธนงพิทยะ
แต่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้เปลี่ยนตัวประธานบอร์ดมาเป็นนายวันชัย สารทูลทัศน์
ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในยุคนั้นเป็นของรัฐบาลไทยรักไทยทั้งหมด
ได้แก่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ นายพงศักดิ์รักตพงษ์ไพศาล
รายชื่อผู้บริหารระดับสูงการบินไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมทั้งหมดนี้นะครับ
ยังไม่มีการระบุชัดเจนจากคณะกรรมการสอบสวนในแต่ละยุคที่เกิดเรื่องว่ามีใครเกี่ยวข้อง
และจะถูกเชิญมาให้ข้อมูลหรือไม่ดังนั้นทุกคนจึงถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ